กลับมาช่วงนี้มีข้อแนะนำดีสำหรับผู้ขับขี่
แล้วก็เป็นเจ้าของรถยนต์ด้วยนะครับโดยเฉพาะสาวนะ
เวลาตรวจสอบเครื่องยนต์ตรวจสอบอุปกรณ์ต่างทำให้เป็น
โอ้โหคุณเวลาพูดแบบนี้ดูเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับสาวนะ

สาวก็บอกคุณสามีหรือไม่ก็เข้าอู่อย่างเดียว
รอยรั่วต่างในระบบของเครื่องยนต์เนี่ยโอ้โห
ทั้งระบบปรับอากาศระบบหม้อน้ำระบบสายยางต้องตรวจสอบกันให้ดี
มีวิธีการในการตรวจหารอยรั่วเบื้องต้นง่ายที่ควรทราบ
สาวก็ทำได้ไปติดตามกันเลยครับ

นะคะมีผู้ใช้รถใช้ถนนเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
แต่ก็มีผู้ใช้รถอยู่จำนวนไม่น้อยเลย
ที่ไม่รู้วิธีการตรวจสอบระบบรอยรั่วด้วยตัวของคุณเอง
ซึ่งพอมีปัญหาเนี่ยก็คิดว่าเออไปใช้บริการได้ที่อู่หรือว่าศูนย์ซ่อมรถนะคะ

คุณก็สามารถที่จะตรวจเช็คเบื้องต้นได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ
รอยรั่วของรถมักพบได้หลายจุด
แต่จุดที่สำคัญส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของรอยรั่วหม้อน้ำ

รวมถึงสภาพสีของน้ำในหม้อน้ำอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง
ตรวจสอบสภาพสายพานและท่อยางไม่มีรอยแตกรายงา

ส่วนการแก้ไขเบื้องต้นเมื่อเครื่องยนต์เริ่มที่จะร้อนขึ้นแต่ยังไม่มาก
ให้ทำการปิดเครื่องปรับอากาศก่อน
แล้วจึงตรวจสอบอุณหภูมิของเครื่องยนต์ผ่านหน้าปัด

เพราะอาจเกิดจากสภาพอากาศที่ร้อน

และทำการตรวจสอบว่าพัดลมหมุนหรือไม่

ตรวจสอบพบรอยน้ำหล่อเย็นรั่วซึมหรือไม่
จากนั้นดับเครื่องและตรวจสอบระดับน้ำหล่อเย็นในหม้อน้ำ
ข้อควรระวังห้ามเปิดฝาหม้อน้ำ

เพราะอาจได้รับอันตรายจากน้ำหล่อเย็นที่เดือด
และกรณีเครื่องยนต์ร้อนจัดจนมีไอน้ำเล็ดลอดจากฝากระโปรงรถ
ห้ามเปิดฝากระโปรงให้รอจนเครื่องเย็นก่อนนะคะ